งานยากครับ งานยากของกู้ภัยที่ชลบุรีเ ขาบอกปกติช่วยเหลือกู้ชีพ ค่ะ อ่าฮะ
หรือว่าไปช่วยคนประสบอุบัติเหตุเนี่ยอันนั้นยังพอมีเขาเรียกว่าเป็นกระบวนการที่ทำเป็นขั้นเป็นตอนไป ครับ อ่าฮะ
แต่งานนี้ไม่ค่อยเจอสิพี่บุ๊คพี่ น้ำแข็งฮะทำไมฮะ
มีชาวสวิตเซอร์แลนด์คนหนึ่ง เขาเอาห่วงเหล็กแล้วกัน ค่ะ อา ๆ ครับ
ไปไปใส่ไว้ในอวัยวะเพศครับ ไปรัดโคนเอาไว้ฮะ โอ้โหนี่ต้อง เซ็นเซอร์ นี่ โอ๊ย โอ๊ย
พี่เบิร์ตอ่านข่าวนี้คงหันไปหาน้องดอม ดอมอย่าทำแบบนี้นะ

โอ้โหคุณผู้ชมมันน่าหวัดเสียวมากต้องต้องตัดทิ้งนะ
หมายถึงตัด ตัดห่วงเหล็กทิ้ง ตัดห่วงเหล็กทิ้งครับคุณผู้ชม เดี๋ยว อ๋อตัดห่วงเหล็กทิ้ง
ถ้าคุณผู้ชมได้ฟังเสียงเจียนะเจียห่วงเหล็กไว้ด้วยนะโอ้โหหนุ่มๆหลายคนคงแบบ
แค่เรากรอฟันไอ้เครื่องกรอฟันเรายังเสียวเลย

นี่นี่ฟังเสียงด้วยคุณผู้ชมฮะ

พี่บุ๊คจะนั่งหนีบขาทำไมจะเอามือซุกจะหนีบขาทำไมพี่บุ๊ค
มันเป็นนี่ดอมก็เป็น สอง

ช่วยกันเนี่ยตัดไอ้ห่วงเหล็กวงกลมเป็นเนื้อสแตนเลสนะ
เส้นผ่านศูนย์กลาง หกถึงเจ็ด เซนติเมตร

รัดอยู่กับ เนี่ยโคนอวัยวะเพศชายครับ
เป็นชาวสวิสอายุห้าสิบสองปีแล้วครับ
นี่คุณข่าวนี้บอกไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเพราะนี่ โดนตัดออกมาไม่ต้อง เป็นห่วงแล้ว
ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไป ปฏิบัติอยู่ในโรงพยาบาลอำเภอบางละมุงครับเป็นห้องฉุกเฉินนะของโรงพยาบาลที่ชลบุรี ไม่
เพียงแต่เครื่องตัดโลหะเท่านั้นอุปกรณ์อย่างอื่นนี่โอ้โห

ครีมตัดเหล็กครีมง้างเหล็กขึ้นอยู่กับสถานการณ์

แปลว่าตอนที่แจ้งเหตุอะ กู้ภัยต้องรับเรื่องก่อน แล้วก็บอกรับเรื่องก่อน

ห่วงเหล็กรัดโคนอวัยวะเพศอยู่

มีเขาเรียกว่าอะไรมีเหลือดีกว่ามีขาดไง

คือตอนนั้นถามว่าห่วงเหล็กยังอยู่ไหมหรือตัดออกไปแล้ว

ก็สองชั่วโมงนะกับปฏิบัติภารกิจนี้ครับ
แล้วก็ตัดห่วงเหล็กออกมาได้ครับ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ

ชาวต่างชาติคนนี้มาขอความช่วยเหลือที่โรงพยาบาล

กรณีนี้ก็ต้องตัดโลหะทิ้งแหละ
ทางโรงพยาบาลก็เลยประสานต่อมายังกู้ชีพครับ
แล้วคือแบบอยากรู้ว่าที่ต่างชาติเขาทำแบบนี้

เอ้าคุณ เออก็เขาบอกว่า เป็นการสร้างอรรถรส
อรรถรสให้กับกิจกรรมทางเพศ

เพราะว่าจะได้แบบว่าอะไรนะ
ทนทาน แข็งนานอะไรแบบนี้นะฮะ เออ
ก็ทางกู้ภัยนะเขาก็ฝากเตือนไปยังกลุ่มคนที่ชื่นชอบ
การทำอะไรแบบนี้ก็คืออาจจะมีรสนิยมแบบนี้
ให้ระวังในการใส่อุปกรณ์ เข้าไปในอวัยวะเพศ
หรือว่าของสงวนครับเพราะว่าใส่แล้วเนี่ยเอาออกยากครับ
แล้วก็มันอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย

ใช้ของครับแหวนสวมที่นิ้วครับผม
ถ้าเกิดเริ่มมีอาการบวมก็คือดึงออกเลย

มันเป็นเคสที่ห้าที่หกแล้วที่ที่พวกเราหน่วยกู้ภัยเนี่ย

ถ้ามีอาการบวมอะไรเนี่ย

แต่ใส่ที่นิ้วเราคุณใส่แหวนธรรมดาก็ต้องเอาออก

คือเขาบอกว่าเคสที่ห้าที่หกแล้ว
หลายเคสแล้วเขาบอกที่ผมต้องช่วยแบบนี้นะฮะ